อยากให้เช็คตรวจสอบเรื่องของสุขภาพร่างกายกันให้ดีนะครับ
เมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์มีหนุ่มโรงงานคนหนึ่งอายุสามสิบปี
งานเสร็จปุ๊บก็ไปเตะฟุตบอลกับเพื่อนที่สนามหลังโรงงาน
วิ่งวิ่งเตะกันอยู่จู่เป็นลมหงายท้องไป
แล้วชีพจรหยุดเต้นเสียชีวิตเลยนะครับ
จากเหตุการณ์นี้หนุ่มโรงงานคนนี้ชื่อว่านายอาทิตย์โพนชัยแสง
อายุสามสิบปีเป็นชาวกาลสินครับทำงานอยู่ที่โรงงานผลิตรถยนต์
ก่อนที่เกิดเหตุการณ์ช่วงหกโมงเย็นเนี่ยนะฮะเขาก็กับเพื่อน
ร่วมทีมคนอื่นเพื่อนร่วมงานนะฮะก็ไปเล่นฟุตบอลกัน
ที่สนามฟุตบอลเอกชนนะครับ นะฮะทีนี้ อ่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่
ระยองนะครับระหว่างที่เขาเล่นกันอยู่เนี่ยสักประมาณทุ่มหนึ่ง
นะฮะเพื่อนเนี่ยเห็นนายอาทิตย์เออจู่ก็หงายล้มลงไปที่สนาม
ฟุตบอลครับศีรษะก็กระแทกกับพื้นย่าเทียมนอนแน่นิ่งไปตอนแรก
ว่าเขาแค่นอนพักหรือเปล่าไม่มีอะไรมากแต่ไปดูแล้ว
นิ่งผิดปกติสุดท้ายไปจับดูชีพจรหยุดเต้นหยุดหายใจก็ช่วยกัน
หัวใจแล้วก็ตามกู้ภัยปลวกแดงมาช่วยนะฮะกู้ภัยมาถึง
รีบปั๊มหัวใจแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลปั๊มหัวใจตลอดทาง
แต่ว่าเขาไม่ฟื้นนะครับนะฮะจริงแล้วเนี่ยสามารถปั๊มหัวใจ
ขึ้นมาได้สักประมาณสองทุ่มแล้วหยุดไปอีกทีหนึ่งนะ
แล้วก็สุดท้ายเขาก็เสียชีวิตนะครับเพื่อนของนายอาทิตย์เขาบอกว่า
อาทิตย์เนี่ยจะออกไปเตะฟุตบอลสัปดาห์ละครั้งนะซึ่งก็ไม่ทราบว่า
มีโรคประจำตัวหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องรอให้ญาติเนี่ย
มาพบตำรวจตำรวจเองก็ต้องรอผลการชนสูตรศพจากแพทย์ด้วย
เพื่อหาสาเหตุการตายอย่างแท้จริงต่อไปนะยังไง
ใครที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพก็ระวังเรื่องของการออกกำลังกายด้วย
ถ้าหักโหมกันเกินไปวิ่งมากไปแล้วร่างกายไม่พร้อม
มันก็จะเป็นอย่างนี้ได้ ดิฉันเคยมีคนที่รู้จักกัน
ลักษณะแบบนี้เลย ไปออกกำลังกายไปเตะฟุตบอลแล้วเสียชีวิต นะ

ร่างกายไม่พร้อมก็อย่าไปฝืนร่างกายนะคุณผู้ชม